ไม่รู้ว่าควรจะกลัวดีไหมควรกลัวดีไหม

กลัวในจุดที่เอาของไปรีไซเคิลที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้
รีไซเคิลนี้เป็นจุดที่คุณผู้ชมอาจจะคิดว่า
โอ้โหเขาก็คิดขึ้นมาได้นะให้รีไซเคิลสิ่งของเหล่านี้
เอาจริงเพราะว่าบางท่านนะคุณผู้ชมครับ
เวลาสารพระภูมิเก่าหรือว่าสารพระภูมิที่พังตามสภาพการเวลาในบ้านของท่าน
ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรว่าท่านจะไปทิ้งที่ไหนสำรวจความคิดเห็นไหม
สำรวจความคิดเห็นมาอยากรู้ทุบ

สองเอาไปทิ้งทั้งแบบนั้นใต้ต้นใส่ต้นโพที่ไหนก็ได้
เป็นต้นอื่นได้ไหมคะไม่ต้องต้นไสต้นโพได้ไหมคะ
คือบางคนเขาความเชื่อว่าถ้าต้นไสต้นโพอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราเอาสิ่ง

ทั้งเก่าและใหม่มาที่นี่จ้า มาที่
มาที่วัดนินโยมนะโดยจะนำไปประดับรั้วกำแพงวัด
และจะนำไปทำทางขึ้นสู่สวรรค์
นี่ท่านเจ้าอาวาสบอกมาแบบนี้
ก็เลยมีชาวบ้านนำมาทิ้งสารพระภูมิเก่าเหล่านี้
ไว้บริเวณวัดโพทองนอกตำบลคำหยาดอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ตามคำเชิญชวนของทางวัดที่พิมพ์ใบปลิวแจกจ่าย
เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน
มีข้อความระบุว่า สารพระภูมิเก่าสารพระภูมิใหม่

ทางวัดโพทองนอกมีที่ให้วาง
โดยทางวัดจะนำไปทำทางขึ้นสวรรค์
ซึ่งพระอธิการสำอางอภินันโทเจ้าอาวาสวัดโพทองนอก

ไม่ต้องการให้ชาวบ้านนำสารพระภูมิเก่าไปทิ้งไว้ตามข้างทาง
เดี๋ยวคนเขาก็กลัวและที่สำคัญเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุต่างนานา
ขอให้นำมาทิ้งไว้ที่วัดแห่งนี้
เพื่อจะนำไปประดับรั้วกำแพงวัดต่อไป

ฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสกันหน่อยนะครับ
ประดับดูว่ามันดีกว่าที่เขาไปทิ้งกันอะ เรามาตั้งแล้วก็จะเอาไปทำปั้งปากโอ่งที่จะทำกำแพงรอบวัดนะ ก็เดี๋ยวเขาทิ้งๆไปตามข้างทางไงเราก็เก็บเก็บมาดูมันได้ไม่เกะกะด้วย

เนี่ยอยู่ปากโอ่งอะดูว่ามัน
ให้มันดูดีกว่าที่เขาไปทิ้งกัน
แต่ตอนนี้ถ้าใครจะทิ้งศาลภูมิก็มาทิ้งที่วัดได้
พอต่อไปก็จะเอาสารพุ่มเนี่ย

แต่วัดแห่งนี้เราเคยนำเสนอแล้วจำได้ไหมคุณ
เห็นโอ่งใหญ่สีแดงแบบนี้ไหม
ที่วัดโพทองนอกเคยนำโอ่งขนาดใหญ่มาตั้งเรียงกัน

เอามาตั้งไว้แบบนี้ก็ดูสวยงามนะ

ท่านก็เลือกแบบที่ลักษณะคล้ายกันมาวางอยู่ใกล้กัน
ก็เป็นแบบที่สวยงามดี
คือดูแล้วไม่น่ากลัวเหมือนเวลาเอาไปทิ้ง
แล้วก็ไปเหมือนกองไว้ริมถนน
และยิ่งแตกพังนี้เรายิ่งรู้สึกกลัวไปใหญ่

ท่านบอกว่าทั้งโอ่งน้ำทั้งหมดนะครับ
ก็เอามาทำเป็นที่เก็บน้ำสะอาด
ไว้ให้ชาวบ้านได้อุปโภคบริโภคได้

ไม่ใช่เป็นกำแพงเฉยเขามีฝาปิดเรียบร้อยไงคุณ

ยามหน้าแรงเอาไปช่วยได้เยอะเลย
แล้วก็ในครั้งล่าสุดนี้ชาวบ้านก็ต้องพากันแปลกใจ
ที่ได้เห็นสารพระภูมิขึ้นมาบนโอ่งอีกครั้ง
สีสันก็บอกว่าสวยงามตั้งเรียงรายไว้แบบนี้
เป็นส่วนหนึ่งของกำแพงวัดที่แปลกตาดี
ท่านเจ้าอาวาสก็ยืนมองด้วยความชื่นชม
นี่แหละไอเดียของพระเอง

ของอาตมาเองนะครับโยม

โยมอย่าไปกองไว้ที่อื่นนะฮะ
เดี๋ยวชาวบ้านเขาหวาดกลัว

ใครที่คิดจะทิ้งนะคะเอาไปได้ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ